ที่พิศนุโลกนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ที่มีอดีตสามีเพิ่งออกมาจากเรือนจำ ครับ
ไปตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยาที่เป็นแม่ค้าขนมจีน
แต่ง้อไม่สำเร็จยิงเขา
แต่ว่าพ่อของฝ่ายหญิงกระโดดขวาง

ครับตัวพ่อเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนี่คือภาพช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนก่อเหตุมอบตัวแล้วนะคะครับนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดจริงจริงค่ะ
นางสาวดวงจันทร์กลิ่นกระโทกอายุสามสิบหกปีแม่ค้าขนมจีน
เสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยกลางตลาดนัดเลย ฝีมือของอดีตสามีนะคะ
นายสุริยันรอดบ้านยางอายุสามสิบเลิกกันไปสองปีกว่าแล้ว
ฝ่ายชายเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาสองเดือนมาตามง้อขอคืนดีฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงไม่ยินยอมก็เลยเอาปืนที่เตรียมมายิงใส่เลยนะคะ
นี่ก็คือจุดเกิดเหตุคือตลาดนัดแล้วก็เนี่ยค่ะ
ถูกยิงเขาที่ไทยทอยกับซี่โครงขวาฝ่ายหญิงเขาเลยเสียชีวิต
แต่ว่าพ่อของผู้หญิงอะค่ะพ่อของนางสาวดวงจันทร์เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขากระโดดเอาร่างบังก็เลยถูกยิงไปด้วยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ครับตัวพ่อบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันศุกร์ที่สี่ธันวาคม ตลาดนัดบ้านสำรังอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิศนุโลก คนก่อเหตุก็หนีไป หนีไปได้สี่วันคุณผู้ชมมอบตัวค่ะ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.เนินมะปรางตำรวจก็ควบคุมตัวไป
ตรวจยึดของกลางก็คือปืนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ลูกโม่จุดสองสองไปซ่อนเอาไว้แถวแถวบ้านญาติ
ในหมู่บ้านวังเป็ด อำเภอบางรกรรม แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
อันนี้คือของกลางที่ตรวจยึดเอาไว้ได้ นำตัวไปสอบสวนค่ะ
นายสุริยันสารภาพว่าลงมือก่อเหตุอ้างว่าถูกภรรยากีดกัน
ไม่ให้เจอลูกชายอายุสองขวบอ้างว่าถูกพ่อตาดุด่า
ก็เลยโกรธแค้นสุดท้ายเลยก่อเหตุนี้
ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ ไม่ให้พบอย่างเงี้ยเหรอครับผม

เคยเลย

ผมตั้งใจจะมาหาลูกคนเดียว

ว่า โดนเขาด่าเขาไล่ครับ
ตั้งแต่ออกมาแล้วเคยเจอหน้าลูกไหมในสอง
ไม่เคยครับ อ่าแล้วไม่ได้คุยกันดีๆก่อนเหรอ เขาไม่คุยครับเขาไม่ให้เจอลูกไม่ให้อะไรครับ

ผม ไม่อยากพูดอะไรครับผมสำนึกผิด

อ้างว่าอดีตภรรยากีดกันไม่ให้เจอลูก
อ้างว่าอดีตพ่อตาดุด่าขับไล่

ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อค่ะ
ก็ใช้วิธีนี้แก้ปัญหาก็ใช่ว่า